ไปดูเรื่องแปลกนี้กันบ้างนะคะอยู่ที่ร้านขายส้มตำร้านหนึ่งเนี่ย
ร้านนี้เขามีต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะซึ่งหน้าตาเขาว่ากันว่าเหมือนพ่อแก่ค่ะ
ไปร้านใบข่อยค่ะส้มตำใบข่อยร้านนี้อยู่ที่ริมถนนพิชัยรณรงค์สงคราม
เจ้าของร้านนะเขาปลูกต้นนี้ไว้เห็นไหม
เรียกว่าต้นเสน่ห์นางพิมพ์ เป็นไม้มงคลเชื่อว่าจะเสริมโชคลาภในเรื่องค้าขายนี่แหละ
เจ้าของร้านคือนายวิรเศษวาตะดาอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านลาบเป็ดที่อยู่ใกล้กับร้านส้มตำ
บอกว่าตอนกลางคืนนั่งกินข้าวที่ร้านลาบของตัวเอง
มองไปมองมาเห็นต้นไม้ร้านนี้อยู่ที่ร้านส้มตำใบข่อย
ความรู้สึกมันแบบสบายอกสบายใจแล้วที่สำคัญคือ
ลำต้นเนี่ยหน้าตาไปเหมือนพ่อแก่หรือพ่อปู่ครูฤาษีนี่แหละค่ะ
มันอยู่ที่จินตนาการนะ คุณก็ลองดูเอาเทียบไม่เห็นแล้วว่ามันเหมือนไหมล่ะ
นะคะลักษณะเป็นเหมือนผู้สูงอายุนะแล้วก็มีหนวดมีเคราวหน้าตาแบบว่ามีอายุหน่อยเนี่ยค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่ากำลังเคี้ยวหมากนายวีรเศษเจ้าของร้านลาบเป็ดเห็นแล้วบอกโอ้โห
รู้สึกประทับอกประทับใจชอบมากเพราะปกติเนี่ยก็บูชาพ่อแก่และแขวนติดตัวอยู่แล้วแบบนี้
นะเห็นดังนั้นแล้วรู้สึกว่าจะต้องไปทาบทามแล้ว
ก็เลยไปขอบูชาต้นเสน่หนางพิมพ์กับเจ้าของร้านส้มตำทันทีอืม
เจ้าของร้านส้มตำใบคอยเขาใจดีนะขายให้ในราคาสามร้อยบาท
พี่เจ้าของร้านลาบเป็ดไปขอเงินแฟนค่ะนี่บอกแล้วแฟนคือผู้ยิ่งใหญ่
ไปขอเงินแฟนมาแล้วก็ให้ติ๊บเพิ่มไปเลยจ่ายไปเลยสามร้อยเก้าบาท
เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วเดี๋ยวจะนำต้นเสน่หนางพิมพ์เนี่ย
ย้ายไปไว้ที่ร้านลาบเป็ดของตัวเองเออเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลด้วยสำหรับการปลูกต้นไม้มงคลนะ
บางคนก็เลือกที่จะใช้ต้นไม้มงคลนี่แหละเสริมกำลังใจให้กับตัวเองนะ
ต้นนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่แบบทั้งแปลกด้วยแล้วก็เสริมโชคลาภ